เอาล่ะมาดูเรื่องของเมื่อวานน้ำแข็งบอก

ไม่ต้องห่วงนะแรงงานไทยที่ซื้อตัวกลับเองเนี่ย
มารับเงินคืนได้ ใช่ก็รัฐบาลบอกนายกพูดเลย
คือไม่ต้องถึงแรงงานที่ซื้อตัวเองหรอก
คุณผู้ชมถามทำไงอะ
จะรับเงินคืนทำยังไงสงสัยนะครับ

วันนี้ได้รับคำชี้แจงแล้วนาย จักรพงษ์แสงมณีครับ ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
บอกว่ากลุ่มแรงงานที่กลับมาซื้อตัวเองนะ
เดี๋ยวรัฐบาลช่วยหมดนะช่วยเหลือนะครับ
เช่นเดียวกับคนที่ลงทะเบียนเดินทางกับทางรัฐบาล

หรือว่าหลักฐานอะไรก็ได้ที่แสดงถึงการจ่ายเงินนะครับ
เพื่อนำไปประกอบยื่นรับเงินคืนนะครับ
ตามราคาจริงจากรัฐบาลเลยนะครับ
ตัวที่ตีตั้งแต่เกิดเหตุการณ์
คือวันที่เจ็ดตุลาคมได้หมดนะ
ซึ่งแรงงานทุกคนที่ซื้อตัวเองนะครับ
จะได้เงินหมดอย่างที่เบิร์ตบอกนะครับทุกคน

แต่ยังไงแจ้งความชัดเจนแน่นอนนะครับ

ออกตังค่าตั๋วเองตอนแรกไงล็อต แรกที่มา ใช่ อ่า
แต่ตอนนี้มีคนช่วยนะล่าสุดครับเขาโพสต์บอกว่ามีผู้ใจบุญไม่ประสงค์ออกนาม
คืออยากทำบุญเนี่ยอันนี้ดูรู้เลยได้ติดต่อเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวให้แรงงานไทย
ที่ยังไม่มีคิวเดินทางกลับและไม่มีเงินซื้อตัวเดินทางให้ได้กลับบ้าน
จำนวนสองที่นั่งนะครับแจกฟรีเลยนะครับกับผู้ใจบุญนะฮะ
จากผู้ใจบุญเป็นแรงงานไทยนะครับ
อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มเสี่ยงอันตรายเนี่ย
จากนี้คุณนัทซุปเปอร์บอลเนี่ยนะครับ
เขาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำกับแรงงานไทยในอิสราเอลนะ
คือแรงงานเนี่ยบางทีเขาซื้อตัวไม่เป็นหรอก
จริง เอ เจนซี่อะ เอเจนซี่จัดการให้หมดเลยค่า ตรงค่าตั๋ว จ่ายตัง ค์อ่า เออไอตอนไปก็มีคน ดูแล ไง อ่าคุณเอาไปแสน ห้าแสนห้าทำเอกสาร
ติดต่อ นายจ้างที่อิสราเอลทำทุกอย่างให้หมด ค่ะ
แล้วเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ซื้อตัวทำไงอะ

มันเช็คยังไงไฟล์ทบินยังไงสายการบินไหนมาลงไหน
แล้วค่าตั๋วคือปกติก็สองสามหมื่นแล้วไง อ่าใช่นี่แหละคุณบอลนะฮะ

คุณนัทซุปเปอร์บอลบอกเดี๋ยวแนะนำให้ไม่ต้องห่วงไม่ยากนะครับ